คุณเข้มหัสวีที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมา
อีวงอีเวนต์ไปไม่ได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าอะไรโควิด
แต่ช่วงนี้โควิดซาซาแล้วนะคะ
นี่เลยจ้ะจัดให้เลยสักหนึ่งอีเวนต์
สำหรับเข้มหัสวีสุดหล่อของเรานะคะ
ต้องบอกว่างานนี้ค่ะหนุ่มเข้มมาตื่นเต้นเป็นพิเศษนะทั้งการโดนแฟ
ลับแกล้งตั้งแต่แรกว่า โอ๊ย งานจัดไกลแถวสุวรรณภูมินู่น ฉันน่ะแฟนคลับฉันไม่ไปหรอกอะไรเงี้ยเออแต่ปรากฏว่ามาเชียร์กันเพียบเลยคุณผู้ชมค่ะ แฟนคลับเนี่ยเขารักจริงๆ โอ้โห ดูป้ายเบ้อเร่อเลยจ้ะเข้มหัสวีไปเลย
แล้วก็ทั้งเรื่องร้องเพลงโชว์สดนะคะ
มีบางช็อตถึงจำคอร์ดกีต้าไม่ได้ด้วยนะ
แต่ว่าความหล่อยิ้มเก่งกับเสียงกรี๊ดของแฟนเนี่ย
เลยทำให้งานแรกของหนุ่มเข้มนะคะ

ต้องถามถึงประเด็นร้อนสักหน่อยหนึ่ง

อีกสี่เดือนเนี่ยหมดสัญญาวิกหมอชิด

จะติดปีกบินชิ่งไปช่องอื่นหรือเปล่า

รีบชี้แจงกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่า

แถมปีหน้ายังมีละครให้จิ้นฟินเวอร์ด้วย
กับนางเอกคู่หูมุกดาเข้มมุกดาเข้ม
เออสองเรื่องไปเลยนะคะ

ก็มีเข้าแวะเข้าไปเล่นในทวิตเตอร์กับแฟน

กีต้าก็อาจจะผิดนิดหน่อย
พี้ยนไปไกลเลยครับผิดเพี้ยนไปไกลนิดหน่อยครับ
สัญญาเห็นบอกว่าปีหน้าใกล้สัญญาหมดแล้ว

ก็มีคุยกับผู้ใหญ่นะครับผม

ก็ยังคงให้ทุกคนให้กำลังใจนะครับ
ผมก็มีเล่นอยู่สามเรื่องนะครับผม

ผมเชื่อว่าทุกคนจะจะชอบในตัวละครของทั้งมุกแล้วก็ทั้งตัว ผมนะครับยากเลยนะนั่นน่ะ

สำหรับละครสองเรื่องของน้องเข้มหัสวี
แต่ว่าถึงดิดกีต้าคอร์ดเพี้ยน
ไม่เป็นไรความหล่อให้อภัยเสมอ
ใช่แฟนก็ไปรอให้กำลังใจกันเยอะด้วยวันนั้นนะคะคุณผู้ชม